พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำค่ะช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
ก็เลยไปตรวจสอบค่ะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายยอดรักเถายาอายุสามสิบปี
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนขายาวนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแบบนี้

สภาพศพคือถูกแทงที่หน้าอกด้านขวาทะลุหลัง
ที่อกด้านซ้ายอีกหนึ่งแผลนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสมพฤษการเพียรอายุสามสิบปี

บอยู่ในบ้านของตัวเองพร้อมมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราคุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุ

เธอเล่าให้ฟังว่าสามีเธอไม่ดื่มเหล้านะ

คู่เขยที่ถูกแทงตายดื่มเหล้าเป็นประจำ
ชอบดื่มเหล้าส่งเสียงดัง

ตัวผู้ตายก็ดื่มเหล้าเปิดเพลงดัง

ลูกสาวคนโตเลยเดินไปบอกผู้ตายว่าเบาหน่อยได้ไหม
หรือปิดเพลงหน่อยได้ไหมนอนไม่หลับ

แต่กลายเป็นว่าเปิดเพลงเสียงดังหนักกว่าเดิม
สามีเธอก็เลยตัดสินใจสับสวิชไฟลง
เพราะว่าบ้านผู้ตายพ่วงไฟไปใช้อะค่ะ

เพลงหยุดปั๊บเปิดเพลงไม่ได้

เอาบันไดปีนเข้าทางหน้าต่าง

สามีเห็นท่าไม่ดีเพราะว่าผู้ตายเมา
ก็เลยหยิบมีดในครัวออกมาป้องกันตัว

ก็เลยไปต่อยกันหน้าบ้านอีกภรรยาบอกว่าไม่ได้ตามออกไปนะดูแลลูกอยู่ในบ้านเพราะลูกยังอายุน้อยอะ สุดท้ายสามีเดินถือมีดเปื้อนเลือดเข้ามาในบ้าน แล้วบอกว่าแทงคู่เขยตายแล้ว ครับ อ่า อื้อหือ แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าพี่เงาะนี่ก็บันดาลโทสะใช่ไหมเก็บกดโมโห ไม่เขาก็ไม่ก็คือ